ดูประเด็นที่คุณแม่ของคุณตังโมเนี่ยบอกไว้แล้วลั่นไว้เลย

เมื่อวานก็เห็นทนายตั้มพักไปวันหนึ่งใช่ไหมฮะ

แต่ที่ชอบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือน่าจะเป็นทนายกฤษณะนี่แหละ
ทนายที่คุณแม่เนี่ยแต่งตั้งเรียบร้อยแล้วถามว่า

คุณแม่จิ๋มครับหรือว่าคุณแม่พะนิดา

เขียนจดหมายเลยด้วยลายมือตัวเองสั่งทนายตั้มอย่ามายุ่งแล้วเรื่องนี้
จำได้ใช่ไหมทนายตั้มตอนนั้นเพิ่งจะเปิดตัวพี่ต่อยดายศเลย บอก จำได้
ว่าจะมาช่วยไขความจริงช่วยหาความเป็นธรรมสุดท้ายเรียบร้อยครับ
พี่ต่อยเทครับคุณแม่เนี่ยบอกว่าพี่ต่อยเหรอ
โดนสั่งสอนไปชุดใหญ่เลย บอกแล้วว่า
อย่ามาก้าวไก่การทำงานของตำรวจ ตำรวจเนี่ย ค่ะ
จากทนายความส่วนตัวคนเดียวที่แต่งตั้งคือทนายกฤษณะ
ก็เลยเป็นที่มาของจดหมายที่คุณแม่เขียนด้วยลายมือแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนว่า
ทนายตั้มไม่ต้องมายุ่งกับคดีนี้
แล้วคุณแม่ชี้แจงด้วยว่ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ

แล้วก็ส่งจดหมายนี้ไปที่สพนนทบุรีแล้วด้วย
เป็นความต้องการของคุณแม่ทั้งหมด
ทีนี้ถามคุณแม่ว่าคุณแม่ทำไมไม่ชอบอะไรทนายตั้มเนี่ย
คุณแม่เนี่ยบอกว่าจริงแม่ก็ไม่รู้จักทนายตั้มนะเห็นแต่ในทีวี
แต่เห็นแล้วไม่ถูกชะตาไม่ไว้ใจด้วยเพราะเคยเห็นทนายตั้ม
ทิ้งคดีอื่นไปแล้วก็คือคดีลุงพลครับ
ใช้คำว่าไม่ถูกชะตาเหรอ โอ้
แถมทีมข่าวถามว่าแล้วทนายกฤษณะ ที่แม่แต่งตั้งเนี่ยรู้จักมาก่อนเปล่า
แม่ก็บอกว่า มีตำรวจแนะนำมาให้รู้จักอีกทีนึง
บอกว่าเป็นคนตรงแม่เจอแล้วโอ้ไว้ใจได้นะคนนี้เนี่ย

ส่วนทนายตั้มแม่ยืนยันไม่เหมาะเลยที่จะมาเป็นทนายให้แม่

ก็ทิ้งคดี เท่าที่ ทราบเท่าที่ทราบมานะว่าเขาทิ้งเพราะอะไรนี่คุณแม่ไม่ทราบแต่เขาอืม

ไม่ไม่ทำให้เลยอะ ค่ะ เนี่ยคือประวัติประวัติเขาอะที่ผ่านผ่านตาอะประวัติเขาอะ
มันไม่เหมาะสมที่มาคุยกับคุณแม่หรอก
ไม่เหมาะสมที่จะเป็นทนายให้คุณแม่ด้วย
เขาบุคลิกอะไรของการพูดจาคุณแม่ไม่ชอบ
แล้วพี่ต่อยล่ะพี่ต่อยนี่ยังไงเนี่ย

รมไปชุดใหญ่ แต่ต่อให้อบรมยังไงยังไงก็เป็นลูกแม่นี่ยังไงก็ยังรักอยู่นะฮะ
ให้อภัยไปแล้วไม่ต้องบอกนะว่าให้ให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ
เพียงแต่ว่าพี่ต่อเนี่ยคุณแม่เออพี่ต่อยเนี่ย
คุณแม่บอกว่าอาจจะมีประสบการณ์ชีวิตน้อยก็คงไปหลงเชื่อคำพูดของใครบางคนครับ
และหากถามว่าคุณแม่ให้อภัยทนายตั้มด้วยหรือเปล่า
แม่ตอบชัดเจนเลยไม่ให้อภัย
และยังมาถามด้วยนะว่าวัดกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย

ยังอยู่ที่เรื่องของ คุณแม่พนิดา
คุณผู้ชมฮะคือเขาเอาลายมือจำได้ไหม
จำได้ไหมลายมือที่เป็นลายแทงออกมาแรกคืนวันที่หลังจากเสียชีวิต
เขาเอามาเปรียบเทียบกับลายมือของแม่ ในจดหมาย
เอาคุณผู้ชมไปดูตัวต่อตัวเลยชาวเน็ตสุดยอดจริง
จดหมายลายมือของนางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของคุณแตงโมที่เขียนถึงทนายตั้ม
พอพานยอยักษ์ดอเด็กไม้โททอทหารเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดู
คลิปนี้มีคนโพสต์เอาไว้นะครับพร้อมข้อความ
อันนี้คือเปรียบเทียบลายมือแม่ที่เขียนจดหมายถึงทนายตั้ม
แม่สร้างเรื่องเองหรือเปล่าชาวเน็ตถาม
ทีมข่าวเทียบภาพให้ดูชัดเริ่มพอพานก่อนนะพอพานก่อน
พอพานเนี่ยสังเกตกับการเขียนพอพานเป็นการเขียนแบบไม่มีหัวนะฮะไม่มีหัวนะ
คุณผู้ชมว่าเหมือนหรือเปล่าลองดูไปยอยักษ์ยอยักษ์ยอยักษ์เหมือนจะมีหัว
แต่ไม่มีเส้นเชื่อมนะครับดอเด็กดอเด็กดอเด็กเหมือนจะมีหัว
แต่ไม่มีเส้นเชื่อมเหมือนกันนะครับส่วนทอทหารเนี่ยไม่มีหัว
อักษรเหล่านี้คล้ายลักษณะการเขียนคล้ายแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะฮะ
เราไม่ได้ยืนยันนะนี่คือชาวเน็ตเขาทำเราก็เอามานำเสนอ
คุณผู้ชมเชื่อไม่เชื่ออยู่ที่วิจารณญาณของท่าน
วันนั้นเธอบอกว่ามีคนเอาหลักฐานมาสอด
ทิ้งไว้ที่ประตูที่คอนโดมิเนียมใช่ไหม
ตกใจไม่รู้มันคืออะไร

หลังจากนั้นคุณแม่ก็นะฮะมาออกข่าว

คือบอกสติไม่ค่อยดีนะ
เขียนแล้วเอามาวางไว้ที่หน้าประตู
ให้ชาวเน็ตสงสัยว่ามีตัวตนจริงหรือเปล่า
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปถามคุณแม่อีกทีนะครับ
คุณแม่คุณแม่เนี่ยประเด็นลายมือเนี่ยนะ
คือมีคนเขาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้
คุณแม่ว่ายังไงนะครับแล้วคนข้างห้องคุณแม่เป็นยังไง
คุณแม่บอกว่าคนข้างห้องเนี่ยเขาเป็นเด็กนักเรียนนอกนะ

ผู้สื่อข่าวบอกอย่างนั้นแม่พาไปเจอหน่อยได้ไหม

อย่าไปยุ่งกับเขานะส่วนประเด็นที่กล่าวหาแม่ว่าแม่เขียนเองเนี่ยแล้วมันเป็นอย่างนี้

แม่เสียใจทำไมชาวเน็ตมารุมจับผิดแม่ เออนะชาวเน็ตมารุมจับผิดแม่ อืม
ทั้งทั้งที่ประเด็นนี้มันเป็นไปไม่ได้ไม่มีเหตุผลที่แม่จะต้องสร้างสถานการณ์
ทำขึ้นมาทำไมอีกทั้งลายมือแบบนั้น
ใครจะเขียนก็เขียนได้แม่บอก
ฉันก็วิงวอนว่าท่านที่มีความประสงค์ที่ไม่ดีกับคุณแม่
ขอให้เปลี่ยนความรู้สึกแล้วก็เปลี่ยนความคิด
แล้วกลับมามองอีกมุมหนึ่งดีกว่า
เพราะคุณแม่เป็นคนจริงนะ พูดจริงทำจริง
แล้วก็ไม่มีสาเหตุอะไรที่แม่จะต้องเขียนแล้วเสียบ
ใช่ใช่ไม่มีสาเหตุที่จะต้องไปเสียบเขียนแล้วเสียบตัวเองเพื่ออะไร
คนนั้นน่ะเขาเป็นคนประสาท ลายมือนั้นเขาเป็นคนประสาท
นี่มันคุณแม่ไม่ได้ประสาทนี่คุณแม่เขียนไม่ได้แบบนั้นน่ะ
เหมือนกันแม่ แม่เขียนให้สองคำได้ไหมคำว่าทนายกับคำว่า
แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย คุณผู้ชมคุณแม่เขียนแล้วนะเดี๋ยวกางให้
ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงอ่าดูดูดูดูดูดูนี่คำว่าทนาย แม่น้ำเจ้าพระยา นี่ลายมือคุณแม่เป็นแบบนี้ นะครับ อ่าคุณแม่ก็ชี้แจงไป อื ม อืม ค่ะอะ อย่าไปตั้งแง่กับแม่แม่ เสียใจแม่บอกแบบนี้ แม่บอกไหมคะว่าเสียใจกี่เปอร์เซ็นต์ เออ ครับไม่ไม่ได้บ อกแต่เสียใจทำไมชาวเน็ตมารุมจับผิดแม่ ครับ ครับ แต่นี่ให้เขียนคำว่าทนายยังเขียนได้ ถ้าให้เขียนทนายตั้มอาจจะไม่เขียนนะเนี่ย ขีดฆ่าเลย ค่ะโอ้ ขีดค่า เออแล้ว นี่ บอกเลย อย่ายุ่ง
ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะคุยกับคุณแม่จิ๋มหรือว่าคุณแม่พนิดาเนี่ย

นักข่าว ก็ถามว่าเอ๊ะ ด้านหลังดอมเนี่ย ครับ
คุณชูวิทย์คุณสันทนะคุณเต้เนี่ยอืม

ถ้าโอเคโอเคกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าไม่โอเค ไม่โอเคกี่เปอร์เซ็นต์

อย่างเช่นคุณชูวิทย์คุณสันทนาคุณเต้มงคลกิจหรือว่าคนอื่นๆ
โอ้ทั้งสามท่านที่คุณแม่ชอบ

ทั้งสามท่านเลย การวิจารณ์วิเคราะห์อะไรเนี่ย
วิธีการพูดของเขาเนี่ยสุภาพ
คุณชูวิทย์ก็สุภาพเมื่อคืนคุณแม่ก็ดูสองรอบเลย

คุณชูวิทย์คุณเต้คุณสันทนะ
แม่บอกเป็นคนสุภาพโดยเฉพาะคุณสันทนะเนี่ยหล่อ
แต่งตัวดีแม่บอกแบบนี้นะคะ
สามคนนี้แม่ให้สามผ่านเลยค่ะ
ทีนี้ถามต่อทนายคุณแม่ไม่ใช่ทนายตั้มนะ
ทนายตั้มเอาไว้ก่อนทนายคนอื่น
ทนายเดชาทนายรณรงค์ทนายสงการ
ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้แม่แม่รู้สึกยังไงคะ?
แม่อนุญาตไหมแม่ให้ผ่านไหม นี่ค่ะ กากบาทเอ้ยติ๊กถูกติ๊กถูก
ติ๊กถูกอนุญาตพูดถึงคดีได้แม่บอกว่าท่านผู้รู้กฎหมายเหล่านี้
คุณแม่อนุญาตให้พูดถึงคดีได้แต่ต้องแสดงความคิดเห็นบนหลักฐาน
ตามข้อเท็จจริงที่สำคัญมีที่สำคัญด้วย ที่สำคัญยังไง
ห้ามยุ่งเอกสารของตำรวจแบบนี้แม่โอเค แม่อนุญาต
แต่ถ้าให้ดีขออนุญาตแม่ก่อนนะ ทนายสามคนแม่ให้สามผ่านอีกแล้ว
ทนายตั้มทนายตั้มแม่แม่ เราเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม
ทนายตั้ม เริ่มต้นใหม่กับคนเดิมได้ไหมเนี่ย
ได้ไหม แม่บอกว่าไงรู้ไหมแม่ไม่ให้ผ่าน
ขออย่ายุ่งเลยดีกว่าเพราะแม่ไม่ให้อภัย
จบนะทนายตั้มศูนย์เปอร์เซ็นต์ต้องขึ้นตัวแดง
คนอื่นตัวสีเขียวทนายตั้มต้องสีแดงแบบนี้นะคะ
อย่ามาถามด้วยว่าวัดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เพราะแม่ไม่ให้คะแนน
คือแม่มองข้ามเลยอะ

โอ้แต่ดูคุณแม่นี่ให้เหตุผลดีมากเลยนะ
อย่างคุณสันทนานี่ชอบเพราะว่าสุภาพหล่อยิ่งพูดแต่งตัวดีแม่ชอบเลย